เกิดอะไรขึ้นก่อนตอนนั้น อ๋อมันไม่
ไม่ได้เป็นอะไรเลยค่ะ จริง ๆ แล้วแอนก็แค่ ก็ต้องเป็นค่ะไปเข้าโรงพยาบาลค่ะ ต้องเป็นค่ะพี่
คือคนคิดว่าแอนน็อกวูบหรืออะไรไปเปล่าแอนเดินสวยๆเข้าโรงพยาบาลไปเลย
คือหมายความว่าไม่มีอะไรค่ะมันเป็นมันเป็นเหมือนเนื้องอกของมดลูกที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงทั่วไปอยู่แล้ว
ซึ่งมันมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาเราก็เคลียร์ออกไปจริงหมอนัดแอนตั้งนานแล้วค่ะ
แต่แอนเบี้ยวหมอมาสามรอบแล้วหมอบอกว่าถ้ารอบนี้ไม่มาหมอไม่ผ่าให้แล้วนะ
แล้วก็ไปเอาเขาออกก็กลับมาใช้ชีวิต

คนอื่นอาจจะมองว่าใหญ่หรือว่าเล็กแอนก็ไม่รู้เหมือนกันมันก็

คือหมายความว่าตอนนี้มันไม่มีอะไรค่ะ
เพียงแต่ว่าต่อไปพอเราอายุเยอะขึ้นเราไปผ่า
เราอาจจะฟื้นตัวช้ากว่านี้อะไรอย่างเงี้ยแอนก็เลย
วิวไหมคะหรือว่ามัน รีวิว นิด รีวิว รีวิวนิดนึงคือจริง ๆ มันก็ไม่ได้น่ากลัว คือเราอะกลัวไปเอง
เรากลัวพอเราไปเจอหมอเราโดนแบบ เราโดนเข้าห้องผ่าตัดเหมือนเราถ่ายละครมา
เราเข้าห้องผ่าตัดมาเยอะ แล้วพอเราโอ้โหมันมันมันใจสั่นอะมันเหมือนเราจะเป็นลมอะ
แต่สักแป๊บนึงก็ไม่รู้ตัวอะไรแล้วแล้วออกมาเอ้ามันก็ไม่ได้ขนาดอย่างที่เรากลัวมันก็เลยโอเคอะค่ะ
แต่ถามว่าก่อนเข้ากลัวแล้วบอกกับตัวเองเลยว่าจงรักษาสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงไว้
อย่ามาโรงพยาบาลบ่อยมันไม่สนุกอะไรอย่างนี้ค่ะ

ใช่คือจริงร่างกายแอนแข็งแรงหมดเลยค่ะแต่มันเป็นเรื่องของผู้หญิงอะค่ะ
ที่ทุกคนเมื่อถึงเวลาถึงวัยที่มันสะสมมานานมันก็มันก็มีอะไรอย่างเงี้ย
แต่แอนไม่ได้ป่วยไข้หรืออะไรอย่างนั้นนะคะคือทุกอย่างมันดีหมดเลย
เราก็แค่รู้สึกว่าเออเดี๋ยวต่อไปมันไปเบียดกระเพาะปัสสาวะ
ไม่เก็บไว้ดีกว่าอะไรอย่างนี้แค่นั้นเองแต่น้องเขาไม่ได้มีไม่ได้เป็นเนื้อร้ายอะไร
อันนี้ก็คือตรวจเจอเพราะว่าตรวจสุขภาพหรือว่า ใช่
ตรวจสุขภาพก็เลยไปเจอเท่านั้นเลยค่ะ งงไหมครับอยู่ดีมันก็มาแต่ที่เราก็รู้สึกว่า
เราไม่ได้เป็นอะไรเราไม่ปวดไม่เจ็บไม่อะไรเลย ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไร

คือถ้าไม่ไปตรวจก็ไม่เห็น ก็ใช้ชีวิตไปเรื่อย
จะต้องไป check up อีกไหมครับหกเดือนหรือว่า ก็
ก็พอพอเราผ่าปุ๊บเราถึงเพิ่งรู้อ้าวโบเวลาดาก็ผ่า
นักแสดงคนนั้นคนนี้ก็ผ่าบางคนเป็นช็อกโกแลตซีสต์บางคนเป็นเนื้องอก
บางคนก็เหมือนเป็นอาการทั่วไปของผู้หญิง

เราก็เลยคิดว่าโอ้โหมันคงเป็นเรื่องที่แบบต้องทำ
แต่เขาบอกว่าอ๋อเป็นเรื่องปกติมากเลย
พอพอมาในมดลูกกับพี่แอมมันกระทบถึงการมีลูกไหมคะ?
ไม่ผลไม่ผลค่ะของทุกอย่างยังเหมือนเดิมค่ะ

ไม่ได้ตัดมดลูกทิ้งไม่ยอมค่ะแอนไม่ยอม
หมออย่าเอามดลูกแอนออกไปนะ

ว่านึกว่าละคร on air แล้วเลยเข้าโรงพยาบาลเพราะว่าที่ผ่านมานักแสดงแคนเข้าโรงพยาบาลทุกคน

ก็ดีนะคะแอนว่าแคนก็อาจจะเป็นอะไรที่
มันจะมีความเข้มข้นแล้วก็อาจจะต้องโฟกัสในการดูนิดนึง
บางทีแบบคนอาจจะแบบถ้าเกิดไม่เฝ้าระวังก็จะหลุดบางอย่าง
ก็จะมีคำถามเยอะมากว่าทำไมทำแบบนั้นทำไมถึงตัวละครคนนี้เป็นอะไรมาอะไร
แต่เราก็จะแบบค่อยบอกเขาทีละนิดว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มันก็เลยทำให้กลางเรื่องมันก็ค่อยเข้าใจเรื่องได้ง่ายขึ้น
ก็คลี่คลายขึ้นค่ะแรกๆคนจะงงเหมือนกันค่ะ
ชีวิตจังเลยอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าดูถือว่าดู เออมันอาจจะแอน แอนอาจจะไม่

สึกมันมันแปลกตาหรือมันดู

มันไปตามทิศทางของบทกับตัวละคร
เหมือนแบบเขาเตือนแล้วว่าอย่าเล่นกับลูกเขา
ลูกเขาคือหัวใจของเขา

คือเป้าหมายของตัวละครสตางค์ทอง
อยากให้ตัวตัวเหมือนแพร่อับอาย
แล้วก็เหมือนฉีกหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ

ค่ะ ยังมีคนเขียนบทในอินเทอร์เน็ตเนาะเนี่ยเขาจะบอกว่าทำไมถึงไม่ไม่โจมตีในทางที่แบบใช้ความคิดมากกว่านี้ มีค่ะ
เนี่ยค่ะ ถ้าตัวอย่างตอนต่อไปทุกคนจะเห็น
ว่า แสดงว่าไม่ได้ดูนะเนี่ย

ก็นี่แหละค่ะมันถึงทำให้เหมือนแพร่พูดได้ว่า
มันก็เลยทำให้เทิร์นไปอีกอย่างหนึ่งไงอะไรอย่างเงี้ยมันมีค่ะ
เพียงแต่แอบอยากให้รอนิดนึงค่ะ
อดใจนิดนึงมันก็ตัวละครคนนี้เขาตัดสินใจแบบนี้
คนนี้เขาบอกฉันไม่เล่นวิธีแบบเธอเลย
ให้ปิดไฟเนี่ยเอาจริงเออก็
ไม่คิดจริงนะว่าคนดูจะรู้สึกแปลกใจกับเขา
เพราะถ้ารู้ก่อนก็อาจจะแบบมีวิธีการอีกอย่างหนึ่ง

แต่ว่าในบทเขาเขียนว่า

แล้วแอนก็บอกกับทีมงานว่าเวลาตัดต่อให้ปิดไฟเหมือนคนดูที่บ้านไฟดับไปเลย
คือทำให้คนดูรู้สึกจริงว่าทุกคนอยู่ในความมืด
เราคิดดูอย่างสมมุติเราอยู่ในงานนักตราชก็ได้คนประมาณ สองสามร้อย คนนะ
ก็เลยแบบแต่เพียงแต่ว่าพอมันเป็นความมืด
เราก็กลัวว่าคนดูจะไม่เห็นภาพว่านางเอกโดนอะไร

โดยการเหมือนทำภาพแบบเหมือนถ่ายในความมืดนะคะ
เพื่อให้เห็นว่าระหว่างนั้นแต้วเขาโดนอะไร
แต่กลายเป็นว่าคนเขาก็เอาความเป็นจริงมาว่า เอ๊ะเวลาโดนแล้วมันเป็นไปได้เหรอที่จะไม่กรี๊ด เราก็เลย ตีความมาเองว่าอืมอืมอืม
ในเรื่องนางเอกโดนปิดปาก

เหมือนตุ้ยท้องก็จะจุกพูดไม่ออก

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือ สิบห้า วิเองอะไรอย่างเงี้ย

ว่ามันไม่น่าที่จะไม่

อะไรอย่างเงี้ยแอนก็แค่ทำตามวิถีตัวละคร
แต่ว่ามันอาจจะทำให้เกิดคำถาม

ก็อธิบายได้ว่าเราคิดอะไรมา
เราแบบเราคิดมาแต่อาจจะไม่ตรงใจ
แสดงว่าพี่แอนก็อยากอยากให้ทุกคนได้รอก่อนอย่าเพิ่งด่วนสรุปเรา ใช่ใช่อยาก

มันจะเป็นละครที่มีความขมหน่อย

ก็คือฉากเก่งกาจออกกำลังกายกับฉากอาบเล่นน้ำกัน เออหลายคน รู้สึกว่ามันเรียวเรียว อ๋อเล่น น้ำ เออใช่ก็ เออมันก็เลียวเนาะอันนั้นนะ แนบเนื้อเลยใช่ไหมคือมันมันก็ เขินนะแนบเนื้อเลยนะ
เขาใจเต้นเวลาอยู่ด้วยอะไรอย่างนี้

ทำภาพให้รู้สึกว่าเอ๊ะฮอร์โมนความพลุ่งพล่านของเขามันเกิดขึ้นเด็กเขาก็รู้สึกว่าเขา

ติดหรืออะไรเงี้ยก็ทำให้นางเอกไปต่ออะไร
แต่เดี๋ยวแผนนั้นมันก็จะมามีผลกับชีวิตนางเอกว่า

มันก็จะมีการเรียนรู้อีกอย่างหนึ่ง

แต่หลายคนก็ไปจับผิดตรงนั้นอีก

ว่าเออแต้วเต้า

เล่นเล่นลงทุนได้ถึงเนื้อถึงตัวขนาดนี้
บางคนมองว่าไม่เหมาะสมกับเออด้วยอายุ
คือในเรื่องเราตั้งใจให้เขาไม่เหมาะกันอยู่แล้วอะค่ะ
ด้วยประการทั้งปวงคุณคุณไม่เหมาะกัน
คือถ้าคนคิดไม่เหมาะก็ไม่เหมาะอยู่แล้ว
ต้องการให้เหมาะกันอยากให้ต้องการให้คนละเจนคนละอะไรไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เพียงแต่แบบความรู้สึกพิเศษ
เรื่องวัยบางทีมันบางคนมันก็ข้ามข้ามเจนกันไปอะมา

ก็พินาศกันไป
คือจริงๆที่คนพูดถึงเนี่ยมันก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าเขาก็ดูละครเราอะไรเงี้ย

แต่ว่าในด้านที่ว่าถ้าเรายังปรุงแล้ว

ไม่สมรสชาติหรือยังดูไม่ลักหลั่นอยู่
อันนี้เราก็ต้องไปปรับตัวเราเองในฐานะคนทำ

แต่บางอย่างอ๋ออันนี้เรามีอีกมิติหนึ่งในการนำเสนอ

เราอาจจะทำให้เห็นไม่ชัดเกินไปอะไรอย่างนี้

คือทำละครมันต้องก็ต้องเปิดใจอะ
คนดูเขาตัดสินเราต่อวินาทีอะค่ะ
เขาเห็นอะไรเขาก็พูดไว้เลยเขาก็จะทักเลยอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ต้องตั้งรับแล้วก็คอยอธิบายเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบนี้มันมีเรื่องต่อไปเรื่อง
ก็ไปตามความรู้สึก อ๋อ อันนั้นเป็น อันนี้ต้องขออนุญาตเรื่องเนี้ย เรื่องแมทนะครับ
มันยังมีความไม่เรียบร้อยหลาย ๆ อย่าง แล้วเป็นโปรเจกต์ที่ช่องเขายังแบบ
เขายังสลับอะไรของเขาไปมาบางอย่างแอนเลยไม่สามารถพูดได้
มันก็เลยก็เลยไม่สามารถขยับอะไรเรื่องนี้ได้แต่ว่าโปรเจคที่แอนจะทำ
จริงเป็นกับพี่แอ้วที่เตรียมจะเปิดปลายปี อันนั้นอาจจะเป็นรูปเป็นร่าง
เดี๋ยวแอนอัปเดตว่าใครเล่นอะไรยังไงแล้วเดี๋ยวแอนมาบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือหลังจากหลังจบแค้นเนี่ยที่พี่แอลพี่แอลกำกับโลกหมุน
โลกรอบเธอที่เป็นอีกเรื่องของแอนแล้วก็จะไปกำกับเรื่องนั้นค่ะ อย่างพอข่าวมันออกมาแล้วคน
เข้าใจผิดไปแล้วตรงนี้พี่แอนรู้สึกยังไงบ้างที่มันยังยังไม่ลงตัว อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
ก็เข้าใจกันได้ว่ามันก็มีเกิดขึ้นตลอดเวลามันก็มีอะไรหลายอย่างที่เขาลงตัวแล้วนะคะ
แต่ว่าบางอย่างแค่ยังไม่ลงตัวช่องเขาก็เลยเหมือนให้เราอย่าเพิ่งเคลื่อนไหวอะไร
ลองทำทำงานให้มันเรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวออกไปมันจะได้ไม่ไม่กระทบอะไรใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือวางตัวละครให้มันเสร็จให้หมดก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แสดงว่าที่ลงตัวสุดก็คือแมทภีรนีย์นี่คือมาแน่ เดี๋ยว
เดี๋ยวให้แมทเขามีงานของเขาอยู่แล้วค่ะค่ะเขาเขาได้ทำเรื่องนั้นอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็บทพิสูจน์เหมือนกันนะครับว่าคนรอติดตามเหมือนกันนะครับพี่แอน ใช่
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวก็ต้องดูกันไปว่าเป็นยังไงหมายถึงว่าแอนว่าทุกคนก็คงต้องเต็มที่กับงานนะคะค่ะ
เนี่ยค่ะก็ถึงบอกถ้ามันสรุปเร็วมันก็เห็นเร็วถ้าสรุปช้าไม่เห็นช้า
เรื่องเดียวค่ะ ก็คือเรื่องเรื่องเรื่องเรื่องเรื่องนั้นก็จะเป็นเรื่องที่เดี๋ยวแอนจะมาอัปเดต
คือแอนโคตรอยากขี้โม้และอยากบอกเลยอะไรเงี้ยอยากโปรโมทแต่ว่าแต่ว่าแค่ว่าถ้าอะไรที่มันยังไม่ชัดล่ะ
เราเลยแบบเอาให้ชัดก่อนจะได้ไม่ต้องพูดหลายทีอะไรอย่างนี้
ค่ะ ไม่เพราะปีปีนี้ต้องปิดของโบให้เสร็จแล้ว โบปิดแล้วก็ปลายปีก็เปิดอีกเรื่อง ของโบปิดไปแล้ว
ค่ะก็คือเรื่องเรื่องนั้นนะคะเรื่องที่พี่แอลกำกับแม้กระทั่งชื่อแอนยังต้องเปลี่ยนใหม่อยู่
ก็เลยพูดชื่อไปก็เดี๋ยวจำกันไม่ได้อีกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาค่ะ
แล้วของพี่แอนพี่แอนจะเล่นเองบ้างไหมครับ
มีติดต่อมาแต่ว่าอ่านบทอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีเกมรักทรยศที่ที่กับอนันดาก่อนอันนั้นนะคะ
อันนั้นก็แฮกมากเลย เหนื่อยสุดเหนื่อยเหนื่อยถึงขีดสุดเลยอะ มันมีเหนื่อย
เรื่องเรื่องของที่เล่นกับนันดาเป็นเรื่องที่แบบสิบคิวสุดท้ายเป็นอะไรที่เราเหมือนร่างกายเราปิดไม่ยอมให้วิญญาณหมอเข้าร่างเราแล้วอะ
เพราะเรารู้สึกเราทนทุกข์ทรมานกับ เราไม่อยากเขาเขาเขามาสิงร่างเราแล้ว เพราะว่า ชีวิตนางโดนทุกอย่างมาเยอะ
มีผัวมีเมียน้อยอะไรมันเจ็บปวดมากอะไรเงี้ยเรารู้สึกชีวิตเขาน่าสงสารมากอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยเล่นแบบกัดฟันสู้ในสิบ สิบ สิบ สิบวันสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวรอดูค่ะ อะไรนะคะ สู้มากอะเรื่องเนี้ยค่ะ คือมันยากสำหรับแอนเท่านั้นเอง
แอบถามเรื่องลูกชายลูกสาวหน่อยจะแต่งงานใกล้ถึงวันแล้วหมากคิม
เขาล่าเริงอยู่นะ เขาก็ดูล่าเริงมีความสุขนะ ก็เจอเขาอยู่เรื่อยๆ
อร่าเขาคือเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาแรงมาก ใช่
ใช่ใช่ค่ะ เป็นไงบ้างคะเราเห็นแล้วเขาแบบ
เขาก็มีแฮปปี้เขาก็ชวนชวนเราไป ไปที่เขาจะไปแต่งอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็จะมีไปแต่งเราก็บอกเออที่นั้นพี่ไปไม่ไหวจริงอะไรอย่างนี้
เขาก็จะมีหลายที่ของเขาเขาก็จัดสรรอยู่แล้วก็เขาก็คงสนุกและตื่นเต้นกับงานตัวเองอยู่
แต่เห็นเขาบอกว่าถ้าเขาจบโปรเจกต์นี้ไปเรื่องแต่งงานก็คือเขาสามารถรับจ้างรับจ้างจัดงานแต่งงานได้
ใช่แต่หมากดูชิลนะ
ใช่ เหมือนหมากแบบก็คือดุ

จ่ายเยอะ พี่แอนต้องขยายตรงนี้นะครับเพราะว่าอมทุกข์
อมทุกข์นี่คือจ่ายเยอะสงสัย ตามใจ
ดูพูดไม่ออกดูพูดไม่ออกเปล่าพี่พูดเล่นพี่ก็ตัดสินจากจากพลังงานที่เห็น
ด้วยความที่พี่แอน follow ทั้งคิมแล้วก็ยาย่าพี่แอนคิดว่าสองคู่นี้เป็นยังไงบ้างกับการลงรูปที่หลายคนชาวเน็ตมองว่ามันขิง
กัน ไม่นะ
คู่นี้เขาเป็นอะไรยายาย่าเขาเป็นคนแบบเคลื่อนไหวช้ากว่าคิมอะ
หมายถึงว่าในเรื่องในเรื่องส่วนตัวหมายถึงว่าคิมเขาเป็นคนอัปเดตตรงนี้ส่วนตัวตลอดเวลา
ยาย่าเขาเลยช้ากว่าเท่านั้นเองอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ว่า
ก็หมายถึงว่าดูไปเร็วกว่ามันก็เลยทำให้พอยาย่ามา